ช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องงามหน้าอีกแล้วสำหรับประเทศไทยนะคะ
คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่ไต้หวันเขามีการจัดงานเทศกาลสงกราน
เพื่อให้คนงานไทยที่ไปทำงานไต้หวันเขาได้มีโอกาสเฉลิมฉลองแบบเรา
ปรากฏว่าแหมแทนที่จะเป็นความสุขกลับกลายเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาท

ภาพที่มันปรากฏออกมาค่ะ
พอชาวเน็ตเขาเห็นภาพนี้เขาบอก

อุตส่าห์จัดงานให้เพื่อให้หายคิดถึงบ้าน

กูหนีละ

เขานำมาโพสต์พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า
งานจบแล้วแต่พี่น้องคนไทยมาทำงานที่ไต้หวันไม่จบครับ
ตีกันเละเลยงานนี้
ในคลิปนี้นะคะจะเห็นว่าแรงงานไทยสักประมาณ
นับแล้วก็สิบชีวิตได้นะคะ
ก่อเหตุชกต่อยกันแล้วก็ไล่รุมกระทืบกันอย่างชุลมุนค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุ

ยังคงตะโกนด่าทอแล้วก็ท้าทาย
ฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะฮะชาวเน็ต
วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมที่แรงงานไทยไปแสดงพฤติกรรมดังกล่าวในต่างประเทศ
ส่วนคอมเมนต์ที่น่าสนใจมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะ
เขาบอกว่าหนึ่งในทีมผู้จัดงานได้ระบุว่าเขาก็ไม่ให้ขายเหล้าเบียร์นะคะ
แต่คนไทยบางคนถือโอกาสลากเข้ามาขายพอขายดีก็ขนเข้ามาขายกันใหญ่เลย
ทั้งกับแกล้มทั้งเหล้าทั้งเบียร์เห็นแก่เงิน
ไม่คิดถึงส่วนรวมเลยค่ะ
คือภายในงานเนี่ยก็มีอาหารแจกฟรีฟรีทุกอย่าง
เพราะว่ามีหลายหน่วยงานเนี่ยเขาช่วยกันสนับสนุนเรื่องของเงินเนี่ยนะคะ
ทีมงานเนี่ยก็อดตาหลับขับตานอน
คือก็ช่วยกันทำงานให้ออกมาให้ดีที่สุด
ทำอาหารเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องคนไทยที่อยู่ในไต้หวัน
เตรียมงานกันอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายมันมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ภาพลักษณ์ของงานออกมาในทางลบเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะฉะนั้นคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าวอนคิดถึงส่วนรวมด้วย

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปที่ผู้โพสต์เนี่ย
ที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่านุ่มสมนิยาม
ให้ข้อมูลกับเรานะคะว่าการตีกันของแรงงานไทยในไต้หวัน
ไม่ว่าจะจัดที่ใดก็มีการตีกันทุกงาน
สาเหตุหลักก็เพราะว่ามึนเมาสุราก็น้ำเมานี่แหละ
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงครานที่
จัดที่ลานหน้าที่ทำการนครนิวไทเปตรงข้ามกับสถานีรถไฟปั่นเฉียว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
เขาอุตส่าห์จัดงานให้ก็ช่วยกันนะฮะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำให้งานมันออกมาดี

ค่ะงานนี้จัดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นกลุ่มตัวแทนคนไทยในต่างประเทศ
ก็รักษาชื่อเสียงของประเทศด้วยนะคะ